กลับมาในช่วงนี้มาดูเรื่องของลุงพลกันหน่อย
คุณผู้ชมค่ะลุงพลนายชัยพลวิพากับป้าแตนนะคะ
นางสมพรหลาโพวันนี้ยกครอบครัวมาเลยค่ะ
มาพร้อมกับลูกชายสองคนแล้วก็ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เข้าพบอายการจังหวัดมุกดาหารเพื่อที่จะให้ปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ลุงพลป้าแตนลูกชายสองคนนะคะไปที่อายการจังหวัดมุกดาหาร
นายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความก็ไปด้วย
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชานะคะ
จากเดิมที่มีหมายเรียกป้าแตนและลูกชายสองคน
เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าก็เลื่อนมาเป็นวันนี้แทนนะคะ
นี่ค่ะวันที่ยี่สิบสิงหาคมเนี่ยมีการเรียกฝั่งญาติ
ซึ่งเป็นครอบครัวของแม่น้องชมพู่เข้าให้ปากคำทั้งหมดเจ็ดคน
ซึ่งเป็นพี่น้องพ่อแม่เดียวกันนะคะ
ก็แยกการสอบปากคำเป็นสองสถานที่
คือสำนักงานอายการจังหวัดมุกดาหาร
สอบปากคำพ่อแม่และพี่สาวของน้องชมพู่นะคะ
นอกจากนี้ก็มีนายเสริมสุขพันธ์หรือว่าน้าชาย
นางจุไรพรสุขพันธ์น้าสาว
ส่วนที่สพกกตูมที่อำเภอดงหลวง
จะเป็นการสอบปากคำในชาญหลาโพ
อายุหกสิบเจ็ดปีกับนางสมควรหลาโพอายุหกสิบห้าปี
และนายนารินหลาโพหรือที่เรียกกันว่าณแต่
อายุสามสิบห้าปีก็เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะ
วันนี้ก็เลยเป็นคิวของครอบครัวลุงพลเข้าให้ปากคำเพิ่มเติม
ใช้เวลาอยู่ในห้องสอบสวนผู้สื่อข่าวบอกนานกว่าสองชั่วโมงคุณนัทพงศ์
แล้วหลังสอบปากคำเสร็จก็เนี่ยค่ะไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชน
กลับบ้านทันทีนะคะมียูทูบเบอร์กว่าสี่สิบคนเดินทางไปให้กำลังใจด้วยค่ะ